คุณผู้ชมครับมาดูข่าวเกษตรกันต่อนะฮะ
ไปดูกลุ่มแม่บ้านที่จังหวัดปัตตานี
เขามีการแปรรูปส้มแขก
ส้มแขกมีมากในพื้นที่นะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าเพิ่มรายได้ให้แก่พี่น้องประชาชน

ชมวงช้างเป็นชื่อของเขาหมดเลยนะฮะ
เป็นไม้ยืนต้นแล้วก็ผลออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
เป็นผลเนื้อแข็งแล้วก็ออกมาสีส้ม

เนื้อหุ้มเมล็ดสีส้มรสหวานนะครับ
แล้วก็มี ห้าถึงแปด เมล็ด
ในผลใช้ได้ทั้งในส่วนของเนื้อที่แข็งนะ
แล้วก็ใช้ในส่วนของเมล็ดด้วย
แล้วก็เอามาแปรรูปกันแบบนี้นะฮะ ค่ะสาวๆนี่จะรู้จักส้มแขกดี ใช่แล้วก็เรื่องของการขับถ่ายเอาชอบเอาไปผสมในในเรื่องของอาหารเสริม มันเปรี้ยวใช่ไหมชอบใช่ไหม

ลดความอ้วนนะครับ
คุณผู้ชมฮะการแปรรูปของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านทรายขาว
ที่ตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีเนี่ย
กลุ่มเกษตรกรเขาก็ช่วยกันผ่าแล้วก็ปอกเปลือกส้มแขก
ซึ่งถือว่าเป็นพืชท้องถิ่นที่นิยมปลูกมากเลย

ก่อนจะนำมาแปรรูปทั้งส้มแขกอบแห้ง
ส้มแขกแช่อิ่มส้มแขกหยี
รวมทั้งน้ำส้มแขกด้วย
น้ำส้มแขกที่หลายคนชอบกินกันเปรี้ยวหวานหน่อย
โดยประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านทรายขาวนะฮะ
คุณพี่นนพันธ์พรมศุกร์นะครับ
บอกว่าได้รวมกลุ่มส้มแขกทรายขาวมาตั้งแต่ปีสี่หกแล้ว
เพราะว่าในชุมชนมีส้มแขกจำนวนมาก

ทำให้ราคาตกเหลือกิโลกรัมละ สองถึงสาม บาทเอง
ชาวบ้านก็ปล่อยทิ้งให้เน่าเสียไป
เก็บไว้บริโภคในครัวเรือนเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ
ตอนนี้ก็เลยมีไอเดียใหม่ต้องมาคิดใหม่ทำใหม่แล้วนะครับ

ก็มาทดลองแปรรูปเป็นส้มแขกแช่อิ่มแล้วก็นำออกจำหน่าย
ปรากฏว่าโอ้โหได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี
เป็นที่ต้องการของตลาดนะฮะรวมถึงแปรรูปเป็นส้มแขกหยี
อย่างที่บอกไปนะฮะอบแห้งก็มี
และตอนนี้ได้ขยายกลุ่มพัฒนารูปแบบการแปรรูปให้มากขึ้น
สินค้าที่ขายดิบขายดีที่สุดตอนนี้ก็คือ

เพราะว่าเป็นสินค้าตัวแรกสินค้าบุกเบิกเลย
จ้าก็จะเปรี้ยวหวานนึกภาพตาม ใช่ฮะ

เมื่อส้มแขกแปรรูปเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับในแต่ละปีเนี่ย
ก็จะใช้ส้มแขกในการแปรรูปอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า ตัน
ทำให้แต่เดิมเอามาใช้แค่ที่จำเป็นภายในครัวเรือน
หรือไม่ก็ต้องปล่อยเน่าเสียทิ้งไป
คราวนี้นะฮะเอามาใช้ได้เป็นอย่างดี
กลุ่มแม่บ้านรับซื้อส้มแขกจากชาวบ้านในพื้นที่ทั้งหมดเลย

ราคารับซื้อไปรับซื้อถึงบ้าน
บอกกิโลกรัมละ สิบสามถึงสิบห้า บาทได้ไหมจ๊

แต่ถ้าเป็นส้มแขกจากต่างพื้นที่อย่างจากยะลาหรือจากนราธิวาส
ก็รับเหมือนกันแต่จะราคาถูกหน่อย
ก็ราคารับซื้อกิโลกรัมละสิบบาท
เพราะว่าต้องการส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่มากขึ้น
ส้มแขกอย่างที่บอกไปหลายชื่อ
ส้มควายส้มมะวนชมวงช้าง

แต่ชาวบ้านนิยมนำไปแกงส้ม

อย่างทำสลัดก็ได้ทำแกงก็ได้แล้วก็ไปต้ม
ที่เขามีรสเปรี้ยวเพราะว่าเขามีกรดอยู่ในเนื้อของเขาด้วยนะคะ
ก็เป็นของเปรี้ยวไงก็เอาไปใส่ในแกงส้ม

ผมเคยลอง ลองกัดดู แข็งมาก แต่ว่าเปรี้ยวจี๊ดเลยลงใต้ไปปัตตานีนี่แหละ ดี
ชาวบ้านเขาส่วนใหญ่พี่น้องมุสลิมโซนนั้นนะฮะก็จะปลูกกันเยอะนะครับ

ถือได้ว่าแล้วก็เรื่องละลายเสมหะอะไรต่างคนแก่คนเท่าบอกว่า
เอามากินอย่างนี้เลย ยิ่งแช่อิ่มแบบนี้เนี่ยโอ้โหอร่อยกินง่าย อ่าชุ่มคอดีฮะ
ภาษามาลายูก็มีนะคะภาษามาลายูเขาก็มีคำเรียกผลส้มแขกเหมือนกัน

มากในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ